คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะที่ทำให้ผู้หญิงคนนึงเสียชีวิตได้
คือทุกทุกวินาทีต้องระวังตัวจริงจริงแม่บ้านวัยห้าสิบสี่นะคะ
เขากำลังก้มลงไปตักน้ำในโอ่ง
โอ่งขนาดใหญ่สูงประมาณสักเมตรครึ่ง

พอก้มลงไปตักปุ๊บโอ่งแตกแล้ว
หัวทิ่มลงไปกระแทกกับโอ่ง
แล้วในโอ่งมีน้ำคือสลบแล้วก็สำลักน้ำแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่โอ่งแบบนี้ค่ะ
คือมันไม่คาดคิดดูสิเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีห้านะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาได้รับแจ้งนะคะ
มีคนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าหมู่แปดตำบลโนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางรัตนาสาพลทันอายุห้าสิบสี่ค่ะ
คว่ำหน้าอยู่ในโอ่งอะค่ะโอ่งนี้มีน้ำอยู่พันลิตรนะโอ่งจริงแล้วสูงประมาณหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตร
แต่ว่าโอ่งมันแตก ญาติของผู้ตายบอกว่าโอ่งเนี้ยคือมันชำรุดมาหลายวันแล้ว
ตั้งแต่ช่วงที่มีพายุมีฝนตกหนัก
ตัวผู้ตายมีบาดแผลฉีกขาดที่ศีรษะนะคะ
คือแผลใหญ่เลยอะค่ะเลือดเนี่ยไหลเต็มโอ่ง
คาดว่าพอโอ่งแตกหน้าคว่ำลงไป

แต่ว่าในโอ่งมีน้ำก็เลยสำลักน้ำด้วย

เราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
คือเริ่มที่ตัวผู้ตายนางรัตนาเนี่ยค่ะ

แล้วก็โน้มตัวลงไปนี่ตักน้ำในโอ่ง
โอ่งนี้น้ำความจุ หนึ่งพัน ลิตรนะคะโอ่งสูง หนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตร
ก็คือตักน้ำไปใช้ในบ้านนะคะแต่ว่าเคราะห์ร้ายจริง
โอ่งอะมันร้าวอยู่แล้วปรากฏว่ากำลังก้มไปตักแล้วโอ่งมันแตก
ก็เลยเนี่ยหัวทิ่มล้มลงไปแบบนี้ค่ะศีรษะไปกระแทกโอ่งจนสลบ
แล้วในโอ่งยังมีน้ำอยู่ก็เลยจมไปในน้ำด้วยสำลักน้ำ
แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ
สุขนักข่าวของเราอะนะคะไปที่บ้านเกิดเหตุนะคะ
ก็ไปเจอโอ่งน้ำหนึ่งใบอยู่ที่ห้องครัวหลังบ้าน
ส่วนโอ่งน้ำที่นางรัตนาตกลงไปเสียชีวิตญาติบอกว่าทิ้งไปแล้ว
เหลือแค่โอ่งชิ้นส่วนที่แตกวางทิ้งไว้
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะคุณแม่สมหมายจิตสูงเนิน
ก็บอกว่าปกติทุกวันตอนเช้ามืดนางรัตนาก็จะเป็นคนไปนึ่งข้าวเหนียว
เตรียมไว้ให้แม่นี่แหละไปทำบุญ
วันเกิดเหตุเนี่ยนะเดินมาที่ห้องครัวเห็นนางรัตนานอนคว่ำหน้าอยู่ในโอ่งน้ำ
อยู่ในลักษณะที่แตกเหลือแค่ครึ่งใบก็เลยเอามือดึงแขนเสื้อของนางรัตนาขึ้นมา
แม่บอกว่าตกใจมากเพราะว่าดึงขึ้นมาปุ๊บเห็นว่าลูกเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
ก็เลยรีบตะโกนบอกลูกสาวของผู้เสียชีวิตอีกทีลูกสาวของนางรัตนาให้รีบมาดู
แม่ของนางรัตนาบอกว่าโอ่งใบนี้ซื้อมาหลายปีแล้วมันก็ซุดโทรมไปตามการเวลาจนโอ่งมันร้าว
เมื่อวานนี้ฝนตกด้วย แล้วก็น้ำก็เต็มโอ่งเลย โอ่งก็เลยแตก
นางรัตนาเนี่ยตื่นมาเตรียมนึ่งข้าวเหนียวไปทำบุญนะคะก็เลยตักน้ำในโอ่ง
มานึ่งข้าวเหนียวนี่แหละนะนางรัตนาคงไม่รู้ว่าคือโอ่งมันร้าวอยู่แล้ว
ก็เลยมาเกิดเหตุสลดแบบนี้นะคะ
จะมาก่อไฟหุงข้าวหนึ่งข้าว เหลียวไปก็เห็นแต่นอนอยู่ในองค์ เห็นลูกนะ บ้านนี้ก็ไปดึงแขนเสียขาวๆแข็งเกเรเลย ก็ร้อง
เรียนมาเบิ่งแม่มันตายแล้วเล็กเอ้ย ยายน่ะตกใจ สั่น ไม่เคยเห็น โอ่งไหมเนี่ยคุณพี่เขาเออเคยมาตักน้ำใช้ไหมนะ ก็ใช่แต่ก่อนต้องมาแตกเมื่อวันฝนตกกันละเออ ฝนมาตกโอ่งมาเล่าแล้วมาถูกน้ำเต็มมันแยะออก แยกออกข้างบนนี่เหลืออยู่ครึ่งนึงดัง แตกได้ไง
มาเนี่ยนะ ทั้งบ้านเนี่ยมีใครรู้บ้าง ไม่รู้หรอกไม่ใครรู้หรอกรู้แต่ยายอะไร มีการเตือนมีการบอก คนในบ้านแล้ว ไม่ได้บอกแล้วไม่รู้จักเนาะ เห็นมันเล่าก็ได้ก็เลี้ยวไป มันคิดว่ามันจะแตกมันเล่าเฉยๆ น้ำมันไม่ซึมออก
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ไม่ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ

ก็ได้มีการชาปนกิจศพเรียบร้อยแล้วในวันนี้ค่ะ